ต่อกันที่อีกหนึ่งดาวตลกค่ะสำหรับอาเป็ดเชิญยิ้มคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหอาเป็ดเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์
ทำอะไรก็ดังทำอะไรก็ปังค่ะ
แล้วก็คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการบันเทิงของเราเนี่ยมานานมากเลยนะ
แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของตลกดังเยอะแยะมากมายหลายคน

ล่าสุดค่ะต้องยกตำแหน่งให้เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์
และถ้าพูดถึงแบรนด์ของเชิญยิ้มหลายคนคงจะคุ้นกันดีนะ
มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าเอ่ยกาแฟเอ่ย
แต่ละอย่างปังทั้งนั้นนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะอาเป็ดเชิญยิ้มเขาจัดงานแถลงข่าวความร่วมมือทางธุรกิจ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเขาตั้งเป้ายอดขายในปีนี้ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท

สำหรับผู้ประกอบการก็เตรียมพบกับโอกาสในการต่อยอดธุรกิจที่น่าสนใจได้เลยนะคะ
คือต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ช่วยให้ดาราตลกเนี่ยมีอาชีพมี รายได้ นั่นเอง นะคะ ค่ะ ต่อยอด เนาะ

คุณผู้ชมเรายกให้อาเป็ดเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ใช่ไหม
ในงานเดียวกันเจอพี่โอบะเสียงเหน่อนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า

วงการตลกของเราได้สูญเสียตลกไปหลายคน
ล่าสุดก็พี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มใช่ไหมล่ะ
ทันทีทางพี่โอบะเองเนี่ยเขาก็เป็นนายกศิลปินตลก

เตรียมจะมีโปรเจกต์เฟ้นหาดาวดวงใหม่
เพราะเราจะได้มีดาวตลกมาประดับวงการเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งหมดนี้ของพี่โอบะกันหน่อยค่ะ

บอกเดี๋ยวจะทำเป็นภาคก่อนนะลูก
ไปสัญจรตามภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางในกรุงเทพอะไรอย่างนี้

มีคลื่นลูกใหม่มาแทนคลื่นลูกเก่านะฮะ
มีตลกตายก็ต้องมีตลกเกิด
อยากจะให้มีทุกวงการแล้วครับ ตอนนั้นที่มีการประกวด The Comedian เนาะแล้วก็ปั้นแบบดาวดัง